นะคะ อันหนึ่งอันใดก็แล้วแต่นะคะที่ปรากฏชัดว่าเป็นหลักฐาน ครับ
นะคะ จาก การถอนคลิปออกมาโดยไม่ได้มีการตัดต่อตัดทอนใดๆในการเสวนานะคะกำลังสัมภาษณ์อยู่นะกำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับ
ว่าด้วยเรื่องการเมืองความยุติธรรมระบอบกษัตริย์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ณ อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะคะ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยดำรงตำแหน่ง
เป็นอาจารย์ภาควิชาอ่าอาจารย์ในคณะ

แต่เป็นเรื่องที่การเสวนาครั้งนั้นเนี่ย ได้ทำการเผยแพร่ถ่ายทอดสดนะคะ